เอาพาไปดูเรื่องแปลกกันหน่อยดีกว่า

เรื่องแรกพาไปดูที่ระยองก่อนคุณผู้ชม

รถไร้คนขับ

มันมาจอดอยู่กลางสี่แยก
ตอนแรกก็เอ๊ะคนขับหลับหรือเปล่าเมาหรือเปล่า

เฮ้ยในรถไม่มีคนอะ
แล้วรถคันนี้มันออกมาจนอยู่กลางสี่แยก
ที่สี่แยกตัดใหม่บ้านฉางพลา
ถนนบุรพาพัฒน์ในตำบลบ้านฉาง

เพื่อไม่ให้เป็นการกีดขวางการจราจร
ที่มันก็กิดขวางมานานเป็นชั่วโมงแล้ว

ยกรถไปไว้ที่โรงพักบ้านฉางเลยค่ะ
ไปสักพักใหญ่เลยนะ

รถคุณมันไปจอดอยู่กลางสี่แยกได้ยังไง

คือผมจำเป็นจริงครับคุณตำรวจ

ไปไหนต่อไม่ได้แล้วจริงครับ
ผมเลยต้องจอดทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วก็วิ่งไปซื้อน้ำมัน

เพราะต้องจอดรถทิ้งไว้เป็นชั่วโมงเลยนะที่ไม่กลับมา
สุดท้ายก็ต้องตามไปรับรถที่โรงพักกันนะคะ
แล้วก็โดนแจ้งข้อหาจอดรถกิดขวางการจราจร
ตามพระราชบัญญัติการจราจรทางบกเปรียบเทียบปรับไปตามระเบียบ
คำนวณกันให้ดีนะไอ้เรื่องน้ำมันกับการเดินทางเนี่ยใช่
ไม่ตรวจเช็คก่อนเหรอ เออต้องดูต้องดูนะ

ชนบุรีเขาบอกว่าช้างบุก

โอ้โหเข้าไปถึงบ้านแล้วอะ คุณได้ยินเสียงไหม

ทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่ประนมมือขึ้นแล้วบอก
ช้างเอ้ยอย่าเอาไปหมดนะ
เหลือไว้ให้บ้างเถอะแล้วก็โทรแจ้งตำรวจมาช่วย
ปรากฏว่ามีต้นอ้อยต้นกล้วยได้รับความเสียหายนะคะ
เขาบอกว่านี่ไม่ใช่ตัวแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้
มีช้างป่าอีกตัวบุกเข้าบ้านเดินแล้วก็เดินออกไป
โดยไม่ได้ทำอะไรเสียหายแต่มันยังมีอีกตัวหนึ่ง
เป็นช้างตัวใหญ่เพศผู้อายุประมาณหกปี
เขามีชื่อน่ารักน่าเอ็นดูว่าเขียวหวาน
เขียวหวานไปบุกบ้านคนงานกรีดยางพารา
เอางวงดึงตู้เย็นจนล้มคว่ำแล้วก็ฉกเอากล้วยน้ำว้าสุกหลายหวี
งวงกลับบ้านไปด้วยตำรวจเขาบอกว่าเจ้าเขียวหวานเนี่ยนะ
จริงแล้วมันจะอยู่ตัวเดียวพูดง่ายไม่เคยทำร้ายใคร
วันที่ก่อเหตุบุกพังตู้เย็นสงสัยกลิ่นกล้วยน้ำว้าสุก
มันคงหอมยั่วยวนใจเหลือเกิน น้องหิว น้องหิว น้องหิว
น้องก็เลยแหม่ขอขอสักนิดนึงขอแบ่งกล้วยหน่อยขอ
ตำรวจเขาก็บอกนะคะว่าใครเจอช้างป่ามาแถวบริเวณบ้านบริเวณเมือง
โทรแจ้งตำรวจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ คุณผู้ ชมบอกว่าเหตุการณ์นี้มันคือโชคดีเข้าบ้าน
หนึ่งแปดสาม ช้างเข้าบ้านนี่นี่ หนึ่งแปดสามหมู่หนึ่ง ช้างเข้าบ้าน
ก็เป็นเลขมงคลอีกหนึ่งเลขนะฮะ

นี่เอากันตั้งแต่ต้นเบรกเลยใช่ไหม ถูกต้องถึงแม้วันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวท้ายเบรกเราจะมีมาฝากอีกเป็นขยงเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่ขยงช้างเป็นขยงเลข

คุณผู้ชมช่วยดิฉันดูแล้วตอบหน่อยว่านี่คนหรือลิง

ปีนต้นมะพร้าวสูงริ้วกว่าสามสิบเมตรนะคะ

ถูกเพราะอายุอนามปลาเข้าไปหกสิบสี่แล้ว
นี่คือเรียกคุณลุงแล้วกันนะ

เป็นชาวตำบลบ้านรีอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
มีอาชีพรับจ้างปีนต้นมะพร้าวมือเปล่า
มะพร้าวตัดแต่งก้านมะพร้าว
ราคาสนุนต้นละเพียงห้าสิบบาทเท่านั้น
ลุงสุดยอดคนมือเหนียวเขาบอกว่า
ตัวเขาไม่มีครอบครัวอยู่ตัวคนเดียว
มีอาชีพรับจ้างตัดแต่งต้นไม้แล้วก็ปีนต้นมะพร้าว
เขาทำมาเป็นอาชีพนี้นานกว่าสี่สิบปีแล้ว
ก็ถามนะลุงเอาจริงอะ
เคยตกลงมาบ้างไหมเนี่ยปีนสูงขนาดนี้

เคยตั้งหกครั้งแต่ว่าเจ็บไม่มาก
แค่ฟันหักไปหลายที่เท่านั้นเอง

บางครั้งขึ้นไปเจองูเจอต่อเจอแต่

แต่ลุงก็หาวิธีหลบหลีกมันมาได้ทุกครั้ง
แม้จะเสี่ยงอันตรายแต่นี่คืออาชีพที่ลุงถนัด
อาชีพที่ลุงชอบและลุงจะทำต่อไป

ไม่จนกว่าลุงจะปีนไม่ไหว คุณลุงอายุหกสิบสี่แล้วนะ

บาทก็ไม่แพงเท่า คือดิฉันเคยเห็นบางคนเขาจะเขาจะเจาะ
มีขอใช่ไหม ขึ้นไปขึ้นไป